ตามร้านรวงต่างนะครับตอนนี้เนี่ยอย่าไปกลัวคนแต่งตัวซอมซ่ออย่างเดียวนะครับ
ใครแต่งตัวดีมาต้องระวังเพราะว่าที่พัทยาชนบุรีฮะ
แต่งตัวดีทีเดียวเข้ามาทำทีเป็นซื้อสินค้าแล้วมันก็ขโมยของไปครับ
ตัวเนี้ย อันนี้ ซี โฟ กล่องดำ สี่พันหนึ่ง
เอามาเฮดอีกอันหนึ่ง อุ้ยก็สามอันเลยเหรอ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
แต่งตัวดีจริงนะนะฮะคือ
คนร้ายเข้ามาทำงานเป็นทีม

โมยเมาส์คอมพิวเตอร์ราคาแพงไปสี่ตัวหูฟังอีกตัวหนึ่ง
จากร้านขายอุปกรณ์ไอทีชื่อดังในห้างสรรพสินค้าที่พัทยาชนบุรีครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะครับซึ่งเป็นช่วงที่พนักงานน้อย
คือต้องผลัดไปกินข้าวครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะนี่แหละครับ
ก็เป็นโอกาสที่คนร้ายเนี่ยเลือกที่ลงมือแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะ
คือตอนนี้เนี่ยยังจับตัวสองคนนี้ไม่ได้ครับร้านอื่นดูเอาไว้นะ
ในพัทยานะค่าเสียหายของร้านนี้นะครับนับรวมแล้วเขาบอกว่า
โดนไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับติดกล้องวงจรปิดมันก็ดีอย่างแบบนี้นะฮะ
จะได้เห็นภาพหลักฐานชัดๆครับ